บ่ายเมื่อวานนี้ค่ะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะคะ
มีรถกระบะสามคันชนกัน
มีคนได้รับบาดเจ็บสามรายนะคะ
แล้วก็เสียชีวิตณจุดเกิดเหตุหนึ่งศพค่ะ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นของเจ้าหน้าที่คาดว่าคนขับน่าจะไม่ชินเส้นทาง
แล้วเห็นไหมคะจะมีอยู่เลนส์หนึ่งอะค่ะ
มีพี่น้องเกษตรกรเขาเอาข้าวมาตากเอาไว้
เลนหนึ่งเลยและยาวสักประมาณร้อยเมตร
นี่คือสภาพของรถทั้งสามคันที่ชนกันนะคะ
แล้วก็มีรถกระบะอีกสองคันสภาพหน้ารถคือพังยับเลย
มีคนเจ็บสาหัสติดอยู่ในรถสามราย
กู้ภัยใช้เครื่องตัดถ่างนำร่างผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลโนนสูง
แต่มีอยู่คนนึงเสียชีวิตคาซากรถเลยค่ะ
นายจิรษักชุมศรีอายุยี่สิบห้าปีหรือในต่อ
อันนี้คือถนนสายบ้านพลจลกสะวารีหมู่แปดตำบลมะค่านะคะ
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
ยังเห็นรอยเบรกของรถยาวเป็นสิบเมตรเลยนะคะ
แล้วก็มีชิ้นส่วนซากรถอยู่ริมถนน
มีคนเห็นเหตุการณ์ชื่อว่านายสมยศดอกพยอมอายุห้าสิบ
เล่าให้ฟังว่าบ่ายเมื่อวานเกี่ยวข้าวยี่สิบสามไร่
ในทุ่งนาตรงจุดเกิดเหตุนี่แหละค่ะ
แล้วก็นำข้าวที่เกี่ยวได้มาตากบนถนนคือใช้พื้นที่เลนหนึ่งเลยยาวร้อยเมตร
ขณะที่กำลังตากข้าว เห็นรถกระบะอีซูซูดีแม็กสีบรอนเงิน
ขับมาในเลนที่ไม่ได้ตากข้าวนะคะแต่ก็ขับมาเร็วค่ะ
จากนั้นเนี่ยรถกระบะเสียหลักจะลงข้างทาง
เหยียบเบรกเพราะว่าเห็นรถกระบะสีขาวที่ขับสวนมาในเลนเดียวกันกับกระบะดีแม็กซ์
เพราะว่าถนนมีข้าวตากไว้ก็เลยต้องแบบเบี่ยงอะค่ะเลยกลายเป็นขับมาในเลนเดียวกัน
พอเห็นปุ๊บเลี้ยวหลบแล้วเนี่ยมันก็เป็นจังหวะที่มาชนกัน
กระบะดีแม็กซ์เสียหลักตกข้างทางก็พยายามจะหักพวงมาลัยกลับขึ้นมาบนถนน
แต่ก็ไปพุ่งชนกับกระบะสีขาวกระบะดีแม็กก็กระเด็นไปชนกระบะสีดำอีกคัน
ที่จอดอยู่ริมถนนก็เลยชนกันสามคันแบบนี้ค่ะ
พลิกตะแคงกันอยู่อย่างนั้นนะคะจนคนในรถดีแม็กซ์
คนที่นั่งข้างคนขับนี่แหละค่ะเขาเสียชีวิต
เพราะว่าถูกรถทับตัวติดอยู่ที่ประตูแบบนี้ค่ะ
ผมว่าเขาใช้ความเร็วสูงแล้วก็ด้วยความเมา
ส่วนใหญ่จะเป็นเมาเมาแล้วขับก็คงจะเลิกตากแล้วครับ

ก็ไปถามนายสมยศเหมือนกันแหละค่ะว่าเอ๊ะก็มาตากข้าวเปลือกบนถนนเนี่ยมันอันตรายไหม
นายสมยศบอกว่าก็ตากข้าวเปลือกบนถนนมาสิบกว่าปีแล้วอะ
ก็ไม่เห็นมีอุบัติเหตุอะไรเลยครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็ตกใจมาก
แต่กระบะก็ขับมาเร็วนะแต่หลังจากเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
ก็จะไม่เอาข้าวมาตากบนถนนแล้ว
คือที่เกิดเหตุวันนี้ไม่มีกองข้าวบนถนนแล้วนะแต่ว่านายสมยศที่เป็นเจ้าของข้าวเนี่ย
ถ้าเดี๋ยวย้อนไปดูภาพวันเกิดเหตุนะฮะก็จะเห็นว่ามีข้าวเนี่ยอยู่เต็มถนนเลยนะครับเนี่ยฮะ
พอมันเกิดอุบัติเหตุในครั้งเนี้ยตายไปหนึ่งใช่ค่ะสาหัสอีกสามเนี่ย
มันมีคำถามเกิดขึ้นทันทีว่า ตกลงแล้วถนนสาธารณะแบบนี้เนี่ย
ให้ชาวนาเอาข้าวมาตากแบบนี้ได้ไหม นะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเขาก็เตือนตลอดว่า อืม
มันไม่ได้นะมันผิดกฎจราจรผิดอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง
ผู้ที่บาดเจ็บเสียหายจากเนี่ยเพราะกองข้าวแบบเนี้ย
เขาฟ้องทางแพ่งเรียกค่าเสียหายจากคุณได้นะเนี่ยฮะแล้วมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกนะครับ
หน่วยกู้ชีพที่มาที่เหตุการณ์นะครับบอกว่าเหตุการณ์นี้ถือว่ารุนแรงมาก
สำหรับปีนี้เลยแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยนะครับ
ที่เกิดเหตุกับบริเวณกองข้าวที่ชาวนาเขาเอามาตากที่ถนนนะ
ส่วนใหญ่เนี่ยมันอุบัติเหตุเล็กน้อย
มอเตอร์ไซค์คว่ำไปเจอข้าวแล้วก็พลิกคว่ำอะไรพวกนี้
แต่อันเนี้ยมันหนักมากนะครับ ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเมื่อคืน
แต่อันนี้เป็นอีกเรื่องแล้วนะอันนี้เป็นชาวบ้านในพื้นที่นะ
เขาบอกเมื่อคืนนะพอเกิดเหตุไปแล้วนะอ่า
ที่จุดเกิดเหตุเนี่ยเขาไปเจอคนนั่งอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์
ของพี่สาวที่จอดทิ้งเอาไว้ อืม
พอเข้าไปดูต้องแปลกใจเพราะว่าพอเข้าไปใกล้ใกล้
คนที่นั่งไม่เห็นแล้วก็ตกใจ
เชื่อว่าสงสัยต้องเป็นวิญญาณของผู้เสียชีวิตแน่เลย
เพราะว่าเหมือนมากนะแล้วจุดเนี้ย
มักจะมีคนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
คิดว่าเป็นคนเป็นลูกชายที่ว่าเขามานอนเฝ้าเขาทุกปี
ที่เขาจะเข้าเฝ้าเขาแต่พอพี่ขับรถไปแล้วพี่ไปถามว่า
เอาเขาไปไหนกันหมดทำไมมาเฝ้าคนเดียว
แล้วพี่ก็ขับรถไปจนถึงรถมอไซคันที่จอดอยู่
ตอนนั้นไฟพี่ยังเปิดอยู่ก็ยังเห็นอยู่นะว่าเป็นคน
แต่ว่าเขาไม่ได้หันหน้าไปหาพี่ไงหันหลังหันหลังให้พี่
พอพี่ขับรถไปถึงปุ๊บมันกลายเป็นว่ามันไม่มีใครอะ
รู้สึกพี่พี่คิดว่าอาจจะเขายังไม่รู้ตัว
คิดว่าเขายังไม่รู้ตัวเพราะว่าปกติทุกปีเขาจะชอบครับ
มอไซค์ผ่านไปผ่านมาก็จะชอบแวะกินเหล่าตรงนั้นอยู่แล้ว
แต่มันก็มีคำถามว่าแล้วทำไม ชาวนา บางรายนะฮะ
อ่าเขาต้องเอาข้าวข้าวเปลือกของเขามาตากบนถนนเนี่ย
คือเขาต้องตากเพื่อให้ความชื้นมันหมดเวลาไปขายโรงสีจะได้ได้ราคา
ไม่เสียค่าความชื้นหรือไม่ก็เอาเก็บที่ยุ้งฉางอะไรพวกนี้จะได้
ไม่ต้องมีความชื้นเมื่อก่อนนี้เนี่ยเขาใช้วิธีการใช้เขียวเกี่ยว
พอใช้เขียวเกี่ยวข้าวเนี่ยเกี่ยวได้แล้วก็ทิ้งกองเอาไว้
แล้วก็ไล่เกี่ยวจนหมดนา พอหมดนาปุ๊บมันก็แห้งพอดี
อืมเดี๋ยวเนี้ยมีรถเกี่ยวข้าวเข้ามาแล้วค่ะโอ้โหวันเดียวเนี่ย
ถ้าคุณมีรถเกี่ยวข้าวของตัวเองแล้วมีเงินจ้างนะจะเอากี่ไร่ก็ได้
ฟึบเดียวมันพร้อมกันหมด อืมดิฉันเคยสัมภาษณ์ค่ะ
เคยอยู่บนเวทีเสวนาเกี่ยวกับพี่น้องเกษตรกรเรื่องของชาวนาเนี่ยหลายครั้งมากนะคะ
คือมันเป็นปัญหาเหมือนกับกึ่งปัญหาโลกแตกค่ะ
คือพี่น้องเกษตรกรชาวนาเขาบอกว่าเอาจริงที่ดินทำกินก็แทบจะไม่มีอยู่แล้ว
ครับเวลาเกี่ยวข้าวได้ปกติเคยไปตากในลานวัดอ่า
ลานวัดก็แย่งกันตากไม่มีที่จะตาก อืม ก็เนี่ยเดี๋ยวนี้มีรถเกี่ยวเนี่ยเห็นไหม มัน
มันออกมามันได้พร้อมกันหมดไง มันได้ที่เยอะไงใช่
ก็ไม่รู้จะไปตากที่ไหน ก็แย่งกันตากไม่มีที่ตาก
ไปขายโรงสีเลยก็เสียค่าความชื้น ใช่เพราะมันชื้นค่ะ
ก็ตากบนถนน แล้วมันก็กลายเป็นว่าเออมันเสี่ยงอันตรายหรือเปล่า
รถราที่วิ่งมาบนท้องถนนน่ะนะครับ
แต่พ่อของคนตายเขาก็ไม่ได้โทษชาวนานะ

บอกว่ามันก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุมากกว่าอืม
จะเป็นเพราะลูกชายขับรถมาเร็วด้วยแล้วก็เสียหลักไปชนกับรถคันอื่น
ค่ะการตากข้าวก็คงไม่ใช่สาเหตุหลักอะไรอย่างนี้หรอกนะอืม